พื้นที่หลายจังหวัดเขาก็มีกิจกรรมนี้กัน

ไปดูบรรดานักร่างทรงจำนวนมากนะคะ
เขาไปทำพิธีรับพระทางทะเล

ริมชายหาดหน้าศาลเจ้าเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดกระบี่ค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่ตำบลเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่

ประชาชนก็มากันแยะเลยนะคะ
การรับองค์ศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้ก็จะมีกรรมการของสารเจ้า
และผู้ทำพิธีเนี่ยนำเรือออกไปรับกันกลางทะเลเลยนะคะ
ก่อนที่องค์กิ้วอ๋องไตเตจะเข้ามาประทับร่างทรง
แล้วก็อันเชิญเข้ามาที่ฝั่ง
ก็มีขั้นตอนมีกระบวนการที่ดูศักดิ์สิทธิ์เลยทีเดียว
จากนั้นก็จะอันเชิญไปประทับอยู่ที่สารเจ้าในช่วงตลอดเทศกาลกินเจ
คือเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่สิบห้าไปจนถึงยี่สิบสี่ตุลาคมนี้

ไปที่ศาลเจ้าไต้ฮงกงจังหวัดเชียงใหม่
ก็ทำโรงทานแจกอาหารฟรีเก้าวันเลยนะจ๊ะ
คืออยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลยนะครับเขาจัดเทศกาลถือศีลกินผักทำโรงทานแจกอาหารฟรี
แต่ละวันจะมีถึงสี่หรือห้าเมนูใหญ่เลย
ไม่ว่าจะเป็นผัดต้มแกงและขนมหวานตลอดเก้าวันมีทั้งมื้อเที่ยงและมื้อเย็น
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ครับ
เขาก็จะมีจิตอาสานะช่วยกันเตรียมวัตถุดิบและปรุงอาหารเจในกระทะยักษ์
ใหญ่ไหมล่ะอย่างใหญ่แล้วก็ใส่ถุงแจกให้กับประชาชน
วันละกว่า สองพัน คนด้วยนี่งานบุญใหญ่เลยนะครับ
ก็อยากจะเชิญชวนชาวเชียงใหม่ให้ไปรับอาหารเจกันได้
หรือจะไปร่วมทำบุญก็ได้เหมือนกันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกจะสารพัดเมนูอาหารเจที่ตลาดใต้พิศนุโลก
ขายดิบขายดีทุกเมนูคุณ
ที่ตลาดใต้ตลาดเทศบันหนึ่งอำเภอเมืองพิศนุโลกนะคะ
แม่ค้าพ่อค้าหลายร้านเนี่ยเขาทำอาหารเจมาขายกันแบบคึกคักเลย
มีชาวพิศนุโลกเนี่ยเขานิยมทานเจกันเยอะนะ
คุณป้าตีวิโรธวานิสอายุแปดสิบปีเจ้าของร้านป้าตีอาหารเจ
ทำอาหารเจสำเร็จรูปนะคะมาขายเป็นประจำทุกปีเลย
ช่วงเทศกาลกินเจแบบนี้ซึ่งเขาวางขายตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ถึงแปดโมงเช้านะคะขายช่วงเช้าเนาะ
ลูกค้าแวะเวียนมาซื้อกันโหไม่ขาดสายเลยเพียบเลย
แต่ละวันของเทศกาลกินเจเนี่ยนะร้านป้าตีทำอาหารเจขายเยอะมาก
ไม่ต่ำกว่าสิบชนิดสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป
จะได้ไม่จำเจ
คือช่วงเทศกาลกินเจหลายคนนึกไม่ออกจะกินอะไรดี
เพราะกลัวว่ากินเจแล้วแต่ละวันเมนูมันจะซ้ำ ยุคนี้สมัย ใช